ประเดิมยกที่หนึ่งของคู่ชิงล้านคู่ใหม่
มาร่วมบันเทิง เริงฤทัย
กับปอนเนี่ยไม่สบายเป็นอะไรบ้างคะ
ก็เป็นโรคหอบหืดค่ะแล้วก็เป็นโรครูขุมขนน้อย
เขาจะขี้ร้อนโดนความร้อนโดนแดดอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่มีเหงื่อ
แล้วตัวพี่เมย์เองป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ระยะที่สาม
ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมี
เม และปังปอนร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวัน
พบกับร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
เป็นรายการที่จะมีนักสู้นะครับถึงสองคนบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ขึ้นมาสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับประชันเนื้อเพลงว่าใครจะแม่นกว่ากัน
ผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับถ้าเนื้อถูกต้องครบหมดสิบเพลงร้องถูกทั้งคู่เลย
รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านรวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
คำว่าสองล้านบาทนะคะตั้งแต่ปรับรูปแบบใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่ากระแทกใจเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
นอกจากยอดเงินจะกระแทกใจแล้วนะคะคือรูปแบบการแข่งขันของเราก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เรื่องราวชีวิตของผู้เข้าแข่งขันก็มาแชร์กันต่างคนต่างได้เห็นมุมมองของแต่ละครอบครัว
บอกได้เลยค่ะว่าเข้มข้นขึ้นจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วครับนะครับเราก็จะขึ้นกันมาทีละสองคน
คนหนึ่งก็เข้มอยู่แล้วสองคนยิ่งเข้มข้นกันเข้าไปอีกนะครับวันนี้เรื่องราวของเขาจะเป็นอะไร
เราไปทำความรู้จักเขาทั้งสองคนเลยครับ ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดอยู่แถวปทุมธานี ฉันชื่อนางสาวสุภมาศนามสกุลเทียนรอด ชื่อเล่นว่าเม อายุ สามสิบแปด ปี เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด วันนี้ฉันจะมาสู้ค่ะ ครอบครัวอันอบอุ่นของเธอประกอบไปด้วย ครอบค
เมย์ก็มีด้วยกันสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งก็คือพี่นนท์ค่ะ
เขามีอาชีพเป็นครูอัตราจ้าง
สอนดนตรีไทยแล้วก็ทำขวัญนาคด้วย
คนที่สองชื่อน้องปิ๊กเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาค่ะ
เรียนเกี่ยวกับดนตรีไทยเวลาหน้ามีงานอะ

เพราะที่บ้านก็รับงานดนตรีด้วยค่ะ
คนที่สามนะคะ ชื่อน้องปอนค่ะ
อายุ สิบหก ปีค่ะ ก็เรียนอยู่ที่มัธยมสังคีตเหมือนกันค่ะ
เขาจะเก่งเรื่องละนาดแล้วก็เกี่ยวกับดนตรีไทยได้ทุกอย่างค่ะ
เขาก็จะรับงานแล้วก็ช่วยพ่อแม่หาเงินในช่วงปิดเทอมค่ะ
ทั้งน้องปิ๊กและน้องปอนเขาเป็นโรครูขุมขนน้อย
หรือเรียกง่ายว่าโรคสังทองค่ะ
อาการเขาก็จะคือขี้ร้อน
เขาจะโดนแดดโดนอะไรไม่ได้เขาจะร้อนแล้วเขาไม่มีเหงื่อค่ะ

เมื่อก่อนเมย์ก็ทำอาชีพเย็บผ้าแล้วก็ทำขวัญนาคด้วย
คนแถวนี้รู้จักเมย์กันหมดเลยค่ะ
เจ้าภาพอยากจะให้ร้องเพลงเมย์ก็ร้องค่ะ
วงย้อนยุคอะไรอย่างนี้ร้องได้หมดเลยค่ะ
ถ้าใครจ้างเมย์ไปนะคะรับรองคุ้มค่ะ
นอกจากลูกชายที่เธอรักดั่งดวงใจของเธอจะป่วยแล้ว
ตัวเธอเองก็ป่วยเช่นกัน
คำดูมันก็มีก้อนเนื้ออยู่
ยิ่งปล่อยไว้ก้อนเนื้อที่ด้านซ้ายเนี่ย

พอไปหาหมอหมอเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ
หมอเลยบอกว่าเป็นมะเร็งระยะที่สามค่ะ
ครั้งแรกที่ได้ยินหมอบอก ทำใจไม่ได้

สุดท้ายก็ได้กำลังใจจากครอบครัวค่ะ

เขาบอกว่าเราต้องอยู่เราต้องสู้เพื่อลูก
ถ้าไม่มีหนูแล้วเขาจะทำยังไงเขาเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ได้
ต้องแบบก็ฮึดขึ้นสู้มาอีกครั้งหนึ่งตัดสินใจ รักษาค่ะ
ทั้งตัวเธอและลูกต่างก็ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ
แต่อะไรล่ะที่ทำให้เธอมีกำลังใจลุกขึ้น
ยืนสู้ชีวิตต่อไป

ที่ทำให้เมย์มีกำลังใจฮึดสู้จนถึงทุกวันนี้
นี่ทุกคน เดี๋ยวแม่จะไปรายการร้องได้ให้ล้านแล้วนะ
ร้องดีอยู่แล้วแต่เนื้อเพลงต้องแม่นนะ

ตลอดระยะเวลารักษาตัวก็ได้สามีที่แสนดีทำงานหาเลี้ยง
บางครั้งไม่พอก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน
วันนี้เธอจึงขอสู้ให้เต็มที่
เพื่อให้ครอบครัวหมดหนี้สินให้ได้

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารากร นามสกุลอุดมโพธิ์
ชื่อเล่นชื่อปังปอน อายุ สิบสาม ปี
สาวน้อยปังปอนอายุสิบสามปี
แต่ดีกรีการร้องเพลงไม่ธรรมดา
กลับมาจากโรงเรียนก็ซ้อมเพลงลูกทุ่งหนึ่งชั่วโมง

แล้วก็ซ้อมเพลงไทยเดิมหนึ่งชั่วโมง
บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ
จากการซ้อมร้องเพลงทุกวันวันละสามชั่วโมงตั้งแต่อายุแปดขวบ
รวมแล้วเป็นเวลากว่า สี่พันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมง

และผลจากการซ้อมร้องเพลงอย่างหนักหน่วง
ทำให้ปังปอนสามารถรับงานร้องเพลงได้อย่างมากมาย
จนได้ฉายาว่าสาวน้อยรถแห่
บ้านหนูก็ทำเกี่ยวกับขายน้ำขายกาแฟค่ะ
แล้วก็ถ้าบางทีมีโอกาสก็จะขายอาหารไปด้วยค่ะ

แม่ชื่อแม่ทิพย์ค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี
แม่ก็เป็นโรคความดันค่ะ
ห่วงตรงที่ว่าเวลาแม่ทำงานอย่างนี้ค่ะ

ขยันอดทนเขามีความรับผิดชอบเยอะค่ะ
ก็รักค่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กก็รักค่ะ
แม่ไปค้ำประกันเพื่อนประมาณสามเจ้าค่ะ
เพื่อนแม่ก็หนีไปเลยไม่ยอมจ่ายค่ะ
แม่ก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบอยู่คนเดียวค่ะ

ขอบคุณแม่นะคะที่ ที่ดูแลหนูมาตลอด อืม
หนูจะพยายามใช้หนี้หาเงินมาช่วยแม่นะคะ
รักมากๆค่ะ รักแม่ที่สุดนะคะ
วันนี้เธอพร้อมแล้วที่จะขึ้นสู่เวทีแห่งนี้
เพื่อปลดหนี้ให้กับแม่ที่เธอรักดังดวงใจ
เพื่อแม่จะสู้ให้เต็มที่ค่ะ
ประเดิมยกที่หนึ่งของคู่ชิงล้านคู่ใหม่

แม่ค้าที่มาสู้เพื่อลูกเอาเงินไปใช้หนี้สร้างบ้านและรักษาตัว
ส่วนมุมแดงคือน้องปังปอน
สาวน้อยที่มาสู้เพื่อปลดหนี้ให้แม่
มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
การชิงเงินของสองนักสู้ต่างวัยเริ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เรียกได้ว่าวิ่งกันมาอย่างคึกคักเลยนะคะโดยเฉพาะคุณเมย์วิ่งลืมป่วยเลยนะคะ
โอ้โหน้องปังปอนวันนี้มากับใครบ้างครับ
วันนี้ก็มากับคุณแม่นะคะ
คุณแม่นั่งเชียร์อยู่ทางด้านล่างนะครับคุณแม่ทิพย์นะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ฝั่งของคุณเมย์คุณเมย์วันนี้มากับใครคะ
มากับสามีแล้วก็ลูกชายค่ะ นั่งอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
คุณนนท์นะคะแล้วก็น้องปิ๊กกับน้องปอนนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะคะ
เป็นครอบครัวของคุณเมย์
ทางด้านนี้ก็เป็นครอบครัวของน้องปังปอน
วันนี้ก็มีคนในครอบครัวมาเชียร์ทั้งคู่เลย
เห็นบอกน้องปังปอนนี่ฝึกร้องเพลงทุกวันค่ะ

แปดขวบฝึกมาตั้งแต่แปดขวบร้องทุกวันวันละสามชั่วโมง
จนทุกวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสาม ค่ะ ก็ห้าปีแล้ว
ถือว่าฝึกหนักนะ ปังปอนทำไมฝึกหนักอย่างนั้นนะคะคนดี ใช่
เพราะว่าอยากจะแบ่งเบาภาระช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ

ฝึกเพลงไทยเดิมค่ะเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงทำขวัญหน้าค่ะ
คือถ้าเจองานอะไรเราจะต้องทำให้ได้ให้หมด
เพื่อจะได้มีสตังค์ไปดูแลคุณแม่ว่าอย่างนั้น โหถือว่าฝึกหนัก ค่ะ
ฝึกยังไงฝึกเองหรือว่ามีใครมาสอนหรือว่าดูในยูทูปหรือว่าอะไรยังไงครับ
ก็บางครั้งก็ฝึกเองค่ะบางทีคุณแม่ก็มาช่วยด้วยค่ะ คุณแม่มา ช่ว
แล้วปังปอนมั่นใจไหมคะว่าสิ่งที่เราฝึกมามากเนี่ย
จะช่วยเราได้บนเวทีร้องได้ให้ล้านเพราะว่าที่นี่เนื้อต้องถูกทุกคำ
มั่นใจแค่ไหนก็ห้าสิบค่ะอีกห้าสิบเผื่อใจไว้ก่อน
ในส่วนของพี่เมย์พี่เมย์เองบอกว่าเป็นทำขวัญนาค ค่ะ
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ ทำมาเรื่อยทำขวัญนาคมาทั้งหมดกี่ปี ทำค่ะ
ทำมาประมาณห้าปีค่ะเป็นนักร้องด้วยไหมคะนักร้องด้วยค่ะค่ะ
โอ้โหนี่คู่นี้เรียกได้ว่าเบียดเบียดเบียดไม่แน่
แท็กทีมจับมือกันแล้วก้าวไปสู่สองล้านของเราได้นั่นน่ะสิ
งั้นวันนี้ก่อนการแข่งขันและก่อนจะถามเรื่องราวนะคะของแต่ละคน
ว่าแต่ละคนประสบปัญหาอะไรบ้างอยากให้โชว์ความสามารถก่อน
อยากให้ปังปอนโชว์ก่อนร้องลิเกนะคะเชิญปังปอนก้าวเข้ามาเลยค่ะ

มาร่วมบันเทิง เริงฤทัย
หนูขอกราบไหว้กันเสียก่อน
อย่าคิดสลัดตัดร้อน
อย่าเพิ่งถอดถอน
ทุกทุกท่าน เด็กหญิงนารากร อุดมโพธ อยากจะได้โปรดปราณี
ร้องได้ให้ล้านในวันนี้ หนูอยากจะมีเงินล้าน
ฝากเสียงใสๆปอนไว้ด้วยนะ กับท่านใจพระนานๆ
นี่นะฮะเป็นผลจากการ ฝึกหนักนะฮะก็เรียกว่าฝึกหนักมาเป็นเวลาห้าปี
จากที่ไม่เป็นเลยแล้วก็มาฝึกหนักสามชั่วโมงทุกวันห้าปี
พี่เมย์หวั่นใจหรือเปล่าเนี่ยเรา
เด็กเขาเด็กฝึกวันละสามชั่วโมงเลยนะพี่เมย์นะ
มีนิดนิดค่ะ มีนิดนิดแล้วเพราะฉะนั้นพี่เมย์นะคะ
ต้องโชว์ทำขวัญหน้าค่ะเดี๋ยวเชิญพี่เมย์ตรงกลางค่ะ
จะขอดำเนิน
เจริญรถกันไปตามบท
ว่าแบบเมื่อฉบับละเมื่อพ่อนากำเนิด
ก็เกิดกันนับมาตามวาระ
จะบรรยายจะเล่าเรื่อง
แต่เบื้องหลัง เมื่อครั้ง
พอหน้าก่อกายหน้าเดือน
ที่สี่ว่ามีจุดหมาย มีรูปกาย
มาเป็นกองมีการะเอิงเอิงเอิงเอิงเอิง

วันนี้คุณผู้ชมบนเวทีของเราบอกได้เลยค่ะว่าศึกครั้งนี้
เข้มข้นและดุดันแน่นอน

เรื่องราวชีวิตของทั้งสองครอบครัว

ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกของน้องปิ๊กและน้องปอนดูก็รู้ว่าไม่สบายนะคะ
มีใครในครอบครัวที่ไม่สบายอีกคะพี่เมย์
ก็พี่นนท์ก็เป็นเกาะค่ะ
สามี ปวดตามข้อเหรอคะ ปวดตามข้อ
ตามข้อครับแล้วก็ตอนนี้ตาเริ่ม พลาเพราะว่าเป็นต้อ แล้วตาก็
เวลาโรคเกาะกำเลิบอาการเป็นยังไงบ้างคะ?
ปวดครับปวดเหมือนเอาเข็มมาทิ้มที่ตามข้อตามขา

นี่คือคนแรกในครอบครัวคือสามีนะอาการก็ถือว่าหนักนะคะพี่เมย์
ต่อมาลูกค่ะปิ๊กกับปอนเนี่ยไม่สบายเป็นอะไรบ้างคะ
ก็เป็นโรคหอบหืดค่ะโรคหอบมาตั้งแต่เด็กค่ะ
แล้วก็เป็นโรครูขุมขนน้อยเขาจะขี้ร้อน
โดนความร้อนโดนแดดอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่มีเหงื่อ

ระบายความร้อนในร่างกายออกไม่ค่อยได้
แล้วเวลาโดนแดดเยอะอาการเป็นยังไง?
ก็จะร้อนไปทั้งตัวครับแสบนิดนึงครับ

แล้วตัวพี่เมย์เองป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ระยะที่สาม
ขออนุญาตถามเป็นข้างเดียวหรือสองข้าง

แล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะณตอนนี้อาการดีขึ้น
เขาหยุดการขยายตัวหรือยัง?
หยุดการขยายตัวแล้วก็ทานยาต้านห้าปีค่ะ
ครอบครัวของพี่เมย์ถือว่าป่วยกันทุกคนใครหนักสุด

พี่เมย์อยากได้เงินรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้ไปทำอะไรบ้าง
ไปสร้างบ้านค่ะเพราะว่าแล้วก็ใช้หนี้เขาด้วย
หนี้ที่ไปกู้เงินมาสร้างบ้านต่อเติมบ้าน

เป็นหนี้อยู่ประมาณเกือบสองแสนนะคะ

เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิงเงินรางวัลกันในยกที่หนึ่งค่ะ
แต่ว่าก่อนจะชิงเงินรางวัลค่ะอยากให้คุณพี่นนท์สามีให้กำลังใจคุณพี่เมย์หน่อยค่ะ
ก็ทำให้เต็มที่ไม่ต้องทำเพื่อป๊าแต่ทำเพื่อลูก
ให้เขามีที่อยู่ เพราะเราสองคนไม่รู้ จะอยู่ได้นานไหม

พี่นนท์ขอถามอีกนิดนึงนะคะก่อนจะเริ่มชิงเงินกัน
ครอบครัวของพี่ถือว่าไม่ธรรมดาความลำบากไม่ธรรมดา
คุยอะไรกันก่อนนอนสองผัวเมียในยามค่ำคืนพี่
มันเคย มีวิกฤต อยู่ครั้งหนึ่งครับคือ
คุยกันเลยนะฮะว่า ตายกันในรถดีไหมสองคนผัวเมีย

แล้วอะไรทำให้พี่นนกับพี่เมย์เปลี่ยนใจคะ
ลูกครับเพราะว่า ลูกยังไม่ถึงฝั่ง
เราจะไปก่อนไม่ได้
ขอให้อยู่กันแบบหมดลมโดยธรรมชาติ

อย่าอยู่จนหมดลมโดยการคิดด้วยใจที่มันอ่อนแรง

เราจะแข่งขันกันแล้วเริ่มที่ปิ๊กก่อนเลย
แม่สู้นะครับผมรักแม่ครับ

พี่นนท์ปิ๊กปอนขึ้นมากอดพี่เมย์กันหน่อยมา
มาเอากำลังใจกันหน่อยค่ะ
โชคดีมากนะคะที่ผ่านวันเวลาแห่งความมัวหมอง
จุดดำดิ่งอันต่ำสุดของจิตใจมาได้แล้วค่ะ

ชิงเงินจะเกิดขึ้นค่ะ

เราจะเริ่มเกมกันค่ะ มาค่ะ ขอบคุณครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่ง มาเลยครับ
นี่คือเพลงในยกที่หนึ่งของพี่เมย์ค่ะพี่เมย์
ครับเป็นไงครับสบายไหมฮะ

แต่มันก็ค่อนข้างจะเก่าอยู่นิดนึงเนาะเพลงนี้
การร้องได้กับร้องให้มันถูกทุกตัวมันก็ยากค่ะ ยากนะคะ

ปังปอนครับเป็นไงครับเพลงนี้น้องปังปอนร้องได้ไหม
ร้องได้ค่ะแต่ว่านานมากแล้วค่ะ
คือฝึกตั้งแต่เด็กแล้วค่ะจำไม่ได้แล้วตอนนี้
แล้วคิดว่าน้าเมย์เนี่ยเขาจะร้องได้ไหม
ได้ค่ะหนูเชื่อว่าป้าทำได้ค่ะ
โอเคนะ ถ้าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้นะครับ
แผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านในครั้งนี้นะครับ
คุณเมย์ครับและในยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

ก็ขอให้โชคดีนะครับเหมือนเดิมครับกติกาของเรา
เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับจนกว่าดนตรีจะจบลง
พร้อมนะครับค่ะยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลิน
จนเผลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จัก
เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี
ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลเจอหน้ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระในเรื่องที่พอช่วยได้
ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่าง
และมีบางครั้งที่เคยขาดใจ
บางอย่างที่ขอมากไป
เจ้าที่หัวใจเขาห่วงแหน
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้เหงาก็เข้าใจ
แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ยอมอยู่ข้างใจ
แต่ไม่ขอเป็นสำรอง
ขออย่าได้มอง
ความซื่อและแปลว่าง่าย
เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิต
ก็อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
ต้องเจียมตัวว่าเราคือใคร
แค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟ
น

เพลง

ที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้เหงาก็เข้าใจ
แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน

ไม่ได้ คน

เพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เพลงแรกของคุณเมย์ที่การร้องเป็นไปอย่างราบรื่น
ส่วนช่วงหน้าเป็นเวทีของนักสู้วัยใส
อย่างน้องปังปอนมาเอาใจช่วยเธอกันครับ
ก็นึกเห็นใจเขาเนอะเวลาเขาไม่มีก็คิดว่าเขาจะเหมือนเรา

ปังปอนหาวิธีช่วยคุณแม่ใช้หนี้โดยการยังไงครับ

คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นแน่ระคุณ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน